ท่านผู้ชมครับตามความคืบหน้านี้หน่อยนะฮะ
ลุงชาวมงค์วัยหกสิบห้าปีถูกยิงเสียชีวิต
กลางถนนลูกรังที่กำแพงเพชรนะฮะ
คือต้องบอกแกว่าแหมต้องบอกว่าแกเป็นเศรษฐีเลยนะ
เป็นเศรษฐีมงค์เป็นเศรษฐีที่ดินในพื้นที่เลย

ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับพบศพเมื่อวานนี้นะฮะ
นี่ฮะนายทิติพงศ์ หรือว่านายจูอายุหกสิบห้าปี
เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์นะเสียชีวิตอยู่บนถนนลูกรัง
ใกล้ไร่มันสำปะหลังในหมู่บ้านบ้านใหม่ศรีสุวรรณ
ตะบนคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
มาเจอศพกันช่วงสายสายเมื่อวานนี้แต่ชาวบ้านบอก
คืนวันก่อนจะเจอศพเนี่ยนะเขาได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนอยู่
แต่คิดว่าเป็นเสียงประทัดไร่นก อ่า พอตอนเช้ามาเอ้ามาเจอศพนะฮะ
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ซะแล้วนะครับคาดว่าสาเหตุเนี่ย
มาจากปมขัดแย้งที่ดินระหว่างผู้ตายกับผู้ที่มีที่ดิน
อยู่ติดกันหรือเปล่าชาวบ้านให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยเห็นนายทิติพงศ์เนี่ยมีปัญหาทะเลาะวิวาส
หลักเขตระหว่างแปลงปลูกข้าวกับไร่มันสำปะหลังอยู่หลายครั้ง
ซึ่งตำรวจบอกว่าต้องขยายผลกันต่อไปนะครับ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
นี่ตรงนี้เลยนะฮะไร่มันสำปะหลังนะยังมีคราบเลือดอยู่ที่พื้นถนนเลยนะฮะ
ตรงนี้เป็นหน้าบ้านของผู้ตายเลยนะครับ
ทางสพคลองลานเจ้าของพื้นที่เนี่ยมาเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วเอาโดรนขึ้นบินด้วยเพื่อจะตรวจดูว่าที่ดินตรงไหนเป็นของใครอะไรยังไงบ้าง
เพราะเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเนี่ยมาจากเรื่องข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดิน
นี่คราบเลือดที่พื้นถนนโอ้โหแห้งกรังอยู่เลย
เพราะคาดว่าถูกยิงช่วงค่ำของเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน
คืนวันนั้นชาวบ้านบอกได้ยินเสียงปืนอยู่สองนัด
แต่คิดว่าเป็นคนเขายิงประทัดจุดประทัดไล่นก
นี่ฮะที่ดินเยอะมากนะฮะตรงนี้นะฮะ พอสายสายมาก็พบว่านายทิติพงศ์เนี่ย
ถูกยิงเสียชีวิตไปแล้ว เพื่อนบ้านของนายทิติพงศ์นะฮะบอกว่า
ก่อนจะเจอศพหนึ่งวันเนี่ยนะผู้ตายมาหาที่บ้าน
มาขอยืมเงินห้าร้อย บอกจะเอาไปสำรองจ่ายค่ารถเกี่ยวข้าว
แล้วเดี๋ยวเช้า๒๕มิถุนายนคือเช้าเมื่อวานนี้
แล้วก็เขามาเอาเงินเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ยี่สิบห้ามิถุนายน
แล้วช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ ภรรยาเนี่ยได้ยินเสียงคล้ายประทัด
ดังสองครั้งทีแรกคิดว่าเออผู้ตายเนี่ยคือในจูเนี่ยนะฮะ
หรือว่าธิติพงศ์ในชื่อเล่นชื่อจูเนี่ยเขาจุดประทัดไล่นกหรือเปล่า
เพราะเขาจุดเป็นประจำจนเช้าอีกวันถึงมารู้เรื่องว่า
เอ้าถูกยิงตายขณะเดียวกันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
ผู้ใหญ่ถาวรโพธารามผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้า
บอกกับคุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเรา บอกว่าตัว ในจูผู้ตายเนี่ย
เขามาซื้อที่ดินแถวนี้เจ็ดสิบกว่าไร่นะ มูลค่าเจ็ดล้านกว่าบาท
ค่ะ อยู่ที่นี่มาสองปีกว่า แต่จะมีปัญหากับเจ้าของที่ดินที่อยู่ติดกันอยู่เป็นประจำนะฮะ
ปัญหาที่มีเนี่ยเคยมาร้องเรียนที่ผู้ใหญ่บ้านอยู่สองครั้ง
ครั้งหนึ่งนะมีกับคนนึงนี่เดี๋ยวเราจะไปคุยกับกับทุกคนเลยนะฮะนี่ในเหน่งนะครับ
มีปัญหาเรื่องคันนาเนื่องจากเวลามีการไถนาเนี่ยไถนานะฮะ
มักจะไปไถชนกับคันนาของกันและกัน ก็เลยมีปากเสียงกัน
เรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านบอกผมมาเคลียร์ให้ไปแล้วนะเรื่องจบไปตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา
อีกคนนึงที่ในจูผู้ตายในทิติพงศ์เนี่ยเขามีปัญหาด้วยชื่อเป่า
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีปัญหาเรื่องคลองที่กั้นกลางที่ดินนะ
แล้วเป็นฝั่งของในเปล่าเนี่ยเขาลอกคลองฝั่งตัวเขาเองนะ
เมื่อมีปัญหาเรื่องโครงเรื่องคลองกั้นที่ดินอะไรกัน
สุดท้ายเนี่ยเขาบอกผู้ใหญ่บอกก็เคลียร์จนจบไปแล้วเช่นกันนะ
ที่มีเรื่องแล้วก็ไปหาผู้ใหญ่นะให้ผู้ใหญ่มาพูดคุยเคลียร์
ก็จบลงนะครับจบลงด้วยดี

อืมเขามีปัญหามานานเลยกับเรื่องคันแดงกับเรื่องคันน้ำเนี่ย

จะเป็นเรื่องเมื่อน้ำน้อยก็แย่งน้ำกัน
เมื่อน้ำมากก็ปล่อยน้ำมาใส่คนอยู่ล่างประเภทนี้ก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกัน
เพื่อความกระจ่างชัดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
คุณจิรายุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปหาในเปล่าก่อน

ทั้งสองคนยอมรับว่ามีปากเสียงกับผู้ตายจริง

แต่ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือสักครั้ง
เพราะความจริงก็เป็นญาติกัน
แล้วสุดท้ายก็เป็นฝ่ายของทางคุณเป่าเขาเนี่ย
ที่ตอนมีปัญหาเรื่องคลองกลั้นกลางแล้วต้องลอกคลองอะไรอย่างนี้
เขาก็ไปยอมเป็นฝ่ายลอกคลองให้
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่นายทิติพงศ์ถูกยิงตายเลย
เขาไม่มีแรงจูงใจอะไรจะต้องทำแบบนั้น
อีกคนที่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเคยมีปัญหากับผู้ตายนะฮะ

เขาบอกว่านี่มีปัญหากับผู้ตายจริงเรื่องคันนา

เพราะสุดท้ายผู้ใหญ่บ้านมาเคลียร์ให้เรื่องจบไปแล้ว
จากนั้นก็หันหน้าคุยกันด้วยดี

มั่นใจว่า ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่มีทางที่จะต้องเป็นผู้
ต้องสงสัยผู้ต้องหาอย่างแน่
เนื่องจากตอนนั้นเขาไปงานศพของญาติอยู่นู่น
กลับมาช่วงบ่ายวันนี้นี่เอง

อืม ก็คือมันเป็นอะไรครับคันนา

พังใช่ไหม มันอยู่อย่างเก่ามันถึงจะไม่พัง
อืมแล้วมาจบกันด้วย
ผู้ใหญ่ก็มานั่นก็คุยก็จบกันก็จบกัน
อืมจบกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว

คือหลังจากนั้นก็คือได้เจอได้พูดคุยกันไหมครับ

ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเป็นคนคนชนเผ่าเดียวกัน
ครับ ชาติพันธุ์เดียวกัน
ส่วนงานศพของนายทิติพงศ์วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เรา ไปที่บ้านของนายทิติพงศ์นะฮะ

คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่กำแพงเพชรแต่จะ
ญาติรับศพไปที่จังหวัดตากนะครับ

ญาติกำลังเตรียมสถานที่รอรับศพนะครับ
ตอนนี้ถูกส่งไปชนะสูตรตามขั้นตอนอยู่นะ

ประกอบพิธีศพตามความเชื่อ
ตามพิธีของทางชาวมงค์นะครับ
รองนายกอบตแม่ท้อแล้วก็เป็นญาติกับผู้ตายด้วยนะครับ
บอกว่านายทิติพงศ์เนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยโผงผางนะจะพูดจาตรงๆเป็นคนไม่ค่อยยอมใครนะอาจจะทำ
ให้มีปัญหากับคนในพื้นที่ก็ได้ ญาติทุกคนรู้นิสัยเขาดี อาจเป็นไปได้ที่จะถูกฆ่าเพราะข้อพิพาทเรื่องที่ดิน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับ
สพคลองลานที่กำแพงเพชรบอกว่าตอนนี้
กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ ว่ามูลเหตุต่างเนี่ยจะเกิดจากอะไร
แต่พุ่งเป้าไปที่เรื่องข้อพิพาทเกี่ยวกับที่ดินเป็นหลัก

ส่วนคนก่อเหตุคาดว่าน่าจะเป็นคนเผ่ามงค์ด้วยกันนั่นแหละ
แต่ตำรวจบอกยังไม่ขอเปิดเผยอะไรมากกว่านี้ เดี๋ยวจะเสียรูปคดี